คุณผู้ชมคะในฐานะประสบกรณิกรไทย
ถ้าเราย้อนดูตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการขึ้นครองราชย์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงงานตลอด เจ็ดสิบ ปี ทรงห่วงใยประสบกนิกรไทย
ทรงรับสั่งนะคะมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนา
เนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นหกแห่งทั่วภูมิภาคประเทศไทยค่ะ
โดยตั้งใจให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษา ทดลองแล้วก็วิจัยรูปแบบ
ในการแก้ไขปัญหาต่างตามสภาพภูมิศาสตร์
ถ้าไปดูที่ทางฝั่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน
เนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ซึ่งที่นี่เป็นตัวอย่างในการแก้ปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำ

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพร้อมๆกันค่ะ
ปัญหาในพื้นที่ที่เป็นป่าโปร่ง
ป่าไม้ถูกทำลายในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จนนำมาสู่ผลกระทบปัญหาดินทราย ดินเค็มและขาดแคลนน้ำ
ไม่สามารถเพาะปลูกทำการเกษตรได้

จึงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน

ขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า

ในกรณีที่พระองค์ท่าน ทรงเห็นอันหนึ่งก็คือ
ในฤดูฝนเนี่ยหากมีฝนตก น้ำชะนะครับน้ำหลากหรือไหลแรงมาจากเขา
มาจากลาดเชิงเขาต่างๆเนี่ยก็ทำให้ดินเป็น erosion

ซึ่งมันไม่มีสภาพที่อุ้มน้ำอะไรไว้ได้เลย

ทำให้เกิด ภาวะที่เป็นภาวะสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างจะ สูญเสียเป็นอย่างมากนะครับ
พระองค์ท่านก็เล็งเห็นว่า ทั้งป่าไม้โดนทำลาย

แม้กระทั่งดินเค็มก็กระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับ
ซ้ำร้ายก็คือ แหล่ง ที่จะต้องซึมซับน้ำในบริเวณป่าไม้ข้างบน
โดยเฉพาะเทือกเขาภูพานเนี่ยนะครับ
ก็จะเกิดวิกฤตแน่นอนในอนาคตอันใกล้นะฮะ
ท่านก็ได้มาวางโครงการหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่ต่างๆนะครับ

ได้สนับสนุนกิจการของ ทาง ศูนย์ศึกษาภูพานแห่งนี้
ก็คืออ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่นะครับ
อ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่พื้นที่ชลประทานเจ็ดร้อยห้าสิบไร่
เป็นแหล่งน้ำสำคัญในพื้นที่ที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิต

แม้ว่าหนทางจะลำบากยากเข็นเพียงใด
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

พร้อมพระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน

ที่ให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้มาฝึกอบรม

ไปส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์
พื้นที่ขยายผลหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติ
ในเป้าหมายของเราก็ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
เมนูเด่นเนี่ย ก็ในสิบเก้าเมนูก็หลากหลายเรื่องนะฮะ
ก็ตามแขนงวิชาเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ถ้าในกรณีของปศุสัตว์ก็จะมีเรื่องของสามดำ
วันนี้ทางพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าสามดำมหัศจรรย์ไปแล้วนะครับ
ก็มีเรื่องไก่ดำหมูดำวัวดำนะฮะ

ในเรื่องของ งานแปรรูปนะครับ
ก็จะมีเรื่องของการผลิตวุ้นเส้นจากถั่วเขียว
การผลิตวุ้นเส้นจากถั่วพุ่มดำ
แม้ปัญหาต่างๆในอดีตได้รับการแก้ไขแล้ว
แต่ศูนย์แห่งนี้ยังคงทำงานสืบสานพระราชปณิธาน
ในการศึกษาวิจัยการพัฒนาสภาพแวดล้อม
และให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ด้วยการบูรณาการ สิบหก หน่วยงาน
ถ่ายทอดองค์ความรู้และงานวิจัยต่าง
เพื่อให้ประชาชนได้นำไปเป็นตัวอย่าง
ในการพัฒนาพื้นที่ของตนต่อไป